ถ้าหากว่าสภาพมันไม่ดีก็ไม่ควรเอาออกมา
เพราะว่าถ้าเกิดเอาออกมาขับบนท้องถนนแล้วก็ตำรวจเขาจะจับเอา
อย่างเช่นคันนี้ครับ
ถ้าควันดำขนาดนี้ถ้าเจอคุณตำรวจเขาไม่ปล่อยไว้หรอกครับ
โอ้โหนึกว่าขายไก่ย่าง
ไม่ได้ขายไก่ย่างไก่ย่างยังไม่ดำขนาดนี้เลย นั่นน่ะสิครับ
ควันดำจำนวนมากแบบนี้ต้องบอกว่ามันผิดกฎหมายนะครับ
มันเป็นอุปสรรคครับที่ทำให้รถคันที่เขาขับตามหลังมาเนี่ย
มองไม่เห็นมองไม่สะดวก
แล้วมันอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้
และที่สำคัญมันเป็นมลพิษทางอากาศ
เตือนเอาไว้แบบนี้นะครับเพราะว่าถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาเห็นเนี่ย
เขาจะทำการโบกให้จอดแล้วก็จับข้อหาปล่อยควันดำ
มันเกินไงมันเกินค่ามาตรฐาน
คือร้อยละสี่สิบห้าถึงห้าสิบนะครับก็จะมีตัววัดของเขาอยู่

ซึ่งถ้าหากว่าโดนตำรวจเนี่ยจับไปแล้วแล้วก็เขาจะติดสติ๊กเกอร์
ไว้ที่รถเลยว่าห้ามใช้รถชั่วคราว
ก็คือห้ามใช้จนกว่าจะนำรถไปแก้ไขปรับปรุงเครื่องยนต์ให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์
แล้วก็จัดการเรื่องของควันดำให้เป็นไปตามมาตรฐานของกฎหมาย
จริงคือถ้าเราพบเห็นเราแจ้งได้เหมือนกันนะ

แต่หากคุณเนี่ยนะครับไม่นำรถไปแก้ไขปรับปรุงนะนับ
ตั้งแต่วันที่มีคำสั่งออกมาแล้วว่าห้ามใช้ชั่วคราวเนี่ย

นอกเสียจากว่าได้รับการอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่สักก่อน
แถมยังจะโดนบันทึกหมายเลขทะเบียนลงในคอมพิวเตอร์
เพื่อแจ้งไปยังนายทะเบียนของกรมขนส่งทางบก
เพื่อพิจารณาในการดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้อง

เรื่องควันดำเนี่ยคือบางคนบอกโอ๊ยคุณชนะ
เล็กน้อยมันไม่เล็กน้อยนะ
ไม่เล็กน้อยนะคะเรื่องของมลพิษทางอากาศ
ปัจจุบันนี้มันไม่ใช่เรื่องเล็กแล้ว
เราต่างตามหาคำว่าอากาศดีในเมืองไทย
แต่เราทุกคนต้องร่วมด้วยช่วยกันนะ

แล้วถ้าโดนคุณตำรวจเขาจับขึ้นมาแล้วก็

กฎเขาก็มีไว้เพราะว่าบังคับ
แล้วก็ป้องกันการเกิดมลพิษที่มันไม่ดีแบบนี้แหละคุณผู้ชมนะ
เพราะฉะนั้นไม่มีใครอยากให้บ้านเมืองของเรา

จิตสำนึกของเราเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะคุณผู้ชม